ไปดูเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่ออกมาร้องเรียนว่าถูกเพื่อนบ้านนั้นทำเกินไปด้วยการเขียนป้ายด่าทอแปะไว้ที่ประตูหน้าบ้าน
ทั้งที่เธอนั้นเลี้ยงสุนัขอยู่ในบ้านเช่าสิบสองตัวโดยเป็นการเลี้ยงอยู่ในบ้านเท่านั้นไม่ได้ปล่อยออกมาข้างนอก
ซึ่งก็ไม่น่าจะส่งเสียงรบกวนมากเกินไป เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
แน่นอนว่าความรู้สึกมันต้องสตันอยู่แล้วอะสตันเนี่ยคือวูบแรกคือรู้สึกว่า พูดกันดีๆไม่ได้หรอ
เออต้องระดับนี้เลยเหรอเออถามว่าคิดว่าในใจมีว่าเป็นบ้านหลังไหนไหม
ก็คงต้องเป็นระแวกระแวกนั้นแหละแต่เรา ก็ไม่มีอะไรการันตีได้อะไม่สามารถจะระบุได้ว่าเป็นใคร
หญิงสาวเจ้าของสุนัขเปิดใจผ่านไทยรัฐเจาะประเด็นด้วยความรู้สึกคลางแคลงใจ
ว่าบุคคลที่เขียนข้อความด่าทอเธอทำไมไม่ยอมมาพูดคุยเจรจากับเธอแต่โดยดี
แต่กลับใช้วิธีเขียนถ้อยคำหยาบคายลงในกระดาษแปะประจานหน้าบ้านเพื่อหวังจบปัญหา
หญิงสาวเจ้าของสุนัขยอมรับว่าต้นเหตุของปัญหามาจากเธอที่เลี้ยงสุนัขสิบสองตัว
ภายในบ้านพักทาวน์เฮาส์สองชั้นในซอยนาคนิวาสสี่สิบสองเขตลาดพร้าว
แต่ตลอดสามเดือนเสร็จที่ผ่านมาเจ้าของบ้านอนุญาตให้เธอเลี้ยงสุนัขได้
เพราะเธอเลี้ยงระบบปิดให้อยู่เฉพาะในบ้านไม่ได้ปล่อยออกมานอกบ้านรบกวนใคร
กระทั่งช่วงบ่ายวันที่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมามีกระดาษใบนี้มาแปะอยู่หน้าบ้าน
รับว่าตกใจและไม่คาดคิดว่ามีคนมาเขียนด่ากันแบบนี้
ก่อนตัดสินใจโพสต์เรื่องราวลงในโลกโซเชียล
เพราะเขาบอกว่าอาจจะรวมพวกกันอย่างนู้นอย่างนี้
ถึงจะบอกว่าจะไปแจ้งความหรืออะไรก็ตามเนี่ย

ว่าความไม่พอใจของคนที่ใช้คำพูดที่รุนแรงขนาดนี้ได้
เขาจะทำอะไรที่มากไปกว่านี้ไหม
ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าว
พบมีเสียงสุนัขเห่าช่วงที่มีรถมาจอดหน้าบ้าน

ชาวบ้านบอกว่าไม่มีใครรู้ว่ากระดาษที่ถูกแปะไว้เป็นฝีมือของใคร
ส่วนตัวมองว่าคนที่เขียนแปะไว้คงทนไม่ไหว
จึงทำแบบนี้เพื่อต้องการให้เจ้าของสุนัขเกรงใจส่วนรวมมากกว่านี้
หรอกว่าเป็นใครแต่ว่าเดินผ่านเห็นกระดาษแล้วก็เคยแวะไปดู ก็สมควรที่เขาแปะรูปก็รำคาญหนวกหูอะ ถ้าอยู่แถวนี้เราถึงจะรู้ เพราะว่ากลางวันไม่เท่าไหร่กลางคืนเป็นมาก มันเห่ากันมาประสานเสียงมันเห่ากันส่วนมากอะ ดังมากอะ ถ้า
ไม่เหลือเกินจริงก็คงไม่มีการแปะกระดาษแบบนั้นหรอกกับเขาเราก็ไม่ได้อคติอะไรเพราะไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้าเขา ไม่เคยพูดไม่เคยคุยกับเขาไม่ได้อคติกับเขา
แต่มันเป็นจริงว่าหนวกหูเขาสบายคนเดียว
ก็ขอความเห็นใจแต่ว่าอีกหลายคนที่เขานอนไม่หลับ
เขาเช้าขึ้นมาก็ไปทำงานเช้าขึ้นมาก็ไปทำงานนอนไม่หลับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้หญิงสาวเจ้าของสุนัข
ดำเนินการแจ้งความข้อหามินประมาทต่อสอนอในพื้นที่
กรณีที่ถูกเขียนดาบประจานทำให้เกิดความเสียหาย
ในขณะเดียวกันเสียงของชาวบ้านที่เดือดร้อน
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีทางกฎหมายเช่นกัน
ในกรณีสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
ด้านเจ้าของบ้านที่ให้เช่าให้ข้อมูลว่า
ปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากนี้หากผู้เช่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้

คงต้องขอความร่วมมือให้ผู้เช่าย้ายสุนัขออกจากบ้าน
แต่หากระหว่างนี้มีการร้องเรียนกันเกิดขึ้น

พบว่ามีความผิดและสร้างความเดือดร้อนรำคาญจริง
ทางผู้ให้เช่าคงต้องฟังเสียงข้างมาก
คือให้ผู้เช่าย้ายออกเพื่อยุติปัญหา
จากข้อมูลทางกฎหมายนายแสนศักดิ์เหลืองเกื้อกูลชัย
นิติกรชำนาญการสำนักกฎหมายกรมปศุสัตว์เปิดเผยว่า

เนื่องจากเข้าข้อกฎหมายสาธารณสุขปี สองพันห้า
ว่าด้วยเหตุรำคาญที่มีเสียงและกลิ่นรบกวน
สามารถร้องเรียนได้ที่ท้องถิ่นหรือสำนักงานเขต

และหาแนวทางป้องกันกลิ่นรบกวน

มีโทษทางกฎหมายปรับไม่เกิน สองพัน บาท

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน